ตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดจะได้รู้ก่อนว่าจะหนาวจะฝนหรือจะร้อน
ดังนั้นตรวจสอบได้จากคุณคุปตนันสวัสดีนะครับ
ถามมาหลายพื้นที่บริเวณตอนกลางประเทศไทยมีฝนตกลงมา
อย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้กรุงเทพก็มีฝนตกลงมาหลายจุดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่แถวแถบติดทะเลหน่อย

สุพรรณบุรีฝนตกปฐุมธานีฟ้าครึ้ม

มวลอากาศเย็นที่เรารอคอยกำลังมาอีกรอบหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เนี่ยจะสังเกตว่าแถวนี้เนี่ย

ตอนนี้เป็นช่วงที่อากาศเย็นเขาเข้ามาแทนที่แล้วนะครับ

ทำให้เกิดฝนตกบริเวณดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ

บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
ก็จะเริ่มมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรามากขึ้นนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากการเหนียวนำของพายุไห่ขุยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้อ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีการดูดเอากระแสลมบริเวณจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ก็คือลมหนาวเข้ามาปกคลุมบริเวณเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ในระยะนี้เองแนวปะทะหลักก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบน
ในบริเวณตอนกลางก็จะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบ
ได้รับผลพวงจากสถานการณ์ฝนการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างฝนจะเพิ่มขึ้น
หลังจากนี้ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับในช่วงที่มีลมหนาวพัดมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในระยะแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นก็จะเข้ามาช้อนอากาศอุ่นที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ย
ให้ยกตัวสูงขึ้นนะครับทำให้เกิดการกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
จะเห็นได้นะครับว่าในหลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้ก็จะมีการกระจายตัวของฝนอยู่
ซึ่งหลักก็จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับ
เพราะว่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่ได้เจอกับลมเย็น
ช่วงนี้อาจจะมีหมอกเยอะหน่อยในตอนเช้านะครับ
แต่ว่าหลังวันสองวันนี้เป็นต้นไปจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในฝั่งตะวันตกนะครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของอากาศหนาวเย็นเกิดขึ้นในพื้นที่
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
ก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ

ซึ่งกลุ่มฝนนี้เองเนี่ยนะครับก็ส่งผลหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาค กลางตอนล่างนะครับ
กรุงเทพมหานครวันนี้ก็อาจมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
จากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตในวันนี้กลางแจ้งในพื้นที่ดังกล่าว

ฟ้าดูฝนเตรียมอุปกรณ์การฝนออกจากบ้านด้วย
ส่วนพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือในระยะนี้เองตอนกลางวันท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ

ส่วนช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเช้าตรู่นั้น
อากาศก็จะค่อยเย็นลงยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป